ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องความเสียหายจากไฟไหม้คุณผู้ชมคะคราวนี้เป็นโรงงานยางพาราที่จังหวัดระยองนะคะ
ควันดำสูงเลยล่ะนะคะรถดับเพลิงต้องรีบไปเพราะว่าก็ต้องเร่งขนย้ายยางพาราออกจากพื้นที่ด้วยนะคะ
คนงงคนงานก็ต้องช่วยเหลือด้วยนะคะคาดว่าความเสียหายครั้งนี้ไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทนะคะ
นี่ค่ะเทศบาลนี่ดูลักษณะลักษณะเปลวเพลิงควันมันไหม้ยางพาราซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย
ไหม้ยางควันมันจะดำแบบนี้แหละครับ แล้วขึ้นสูงเลยนะคะขึ้นสูงเลย
ไหม้ตั้งแต่ช่วงเก้าโมงครึ่งอะค่ะก็ต้องขนยางออกด้วยต้องหนีออกจากโรงงานด้วยโกลาหลละค่ะ
แต่โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามควบคุมเพลิงนะคะคือตอนนี้ อยู่ในวงจำกัดแล้วแต่ว่ามันยังไม่สงบ
แล้วดับยากนะคะก็เบื้องต้นคาดว่าต้นเพลิงน่าจะมาจากเตา
เผารมยางไหม้แล้วสะเก็ดไปโดนแผ่นยางพารา
ก็เลยปะทุแล้วลามไปอย่างรวดเร็วเลยเดี๋ยวพอเพลิงสงบก็คงต้อง
ตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเนี่ยแหละ